อีกหนึ่งเสียงดนตรีที่แทร่ซ้องสรรเสริญนะคะแล้วก็
เรียกว่าน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพทางด้านของดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นเสียงจากศิลปินพื้นบ้านล้านนาค่ะ
ที่เขาร่วมกันขับซอเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ลานวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงในตัวเมืองเชียงใหม่
แม่ครูประภัยสุริยมงคลหรือว่าแสงเอ้ยช่างซอ
ซึ่งเป็นศิลปินพื้นบ้านล้านนา
พร้อมกับช่างขับซอชายหญิงทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่

แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีต่อศิลปินพื้นบ้านและประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ภูมิพลป้อแก้ว นิราชแล้วสู่สวง สวรรค์
ปวงประชา หลั่งน้ำตาทุกที่วา วัน
สุดแสนจาบันบ่มีวันคืนได้
ประชาทั่วแดนสุดแสน โหยหวน
ปากันกรำสวนคร่ำครวญรำไห้
ขอดวงพระวิญญาณป่อไทย
เสด็จสู่สวงสวรรค์ ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศการขับซอก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปเลยนะคะ
เศร้าสร้อยน้ำเสียงเนี่ย
บาดลึกนะคะหวานแต่ก็สุดแสนอาลัย
ผู้ฟังบางคนน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว
ซึ่งทุกคนก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ